ใครจะซ่อมหลังคาจะขึ้นหลังคา
ขึ้นที่สูงยังไงก็ต้องระมัดระวังนะครับ

แล้วพลัดตกลงมาคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะจังหวะเหยียบขึ้นหลังคาไปปุ๊บเหมือนมันผุแล้วก็ร่วงโครมลงมาเลยนะคะคือเขาเป็นจิตอาสาค่ะก็ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งใน
อำเภอลำทะเมนชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะจะไปซ่อมหลังคาแต่จังหวะปีนนั่งร้านก้าวเหยียบแผ่นกระเบื้องเท่านั้นแหละ เหมือนมันคงผุอะมันเลยต้องซ่อมก็ร่วงโครมลงมาแบบนั้นเลยนะคะ
เคราะห์ดีค่ะได้รับบาดเจ็บที่ข้อมืออย่างเดียวคือถูกเศษแผ่นซีลายหรือว่าโครงสร้างฝ้าเพดานบาดนะคะแต่ว่าแขนขาไม่ได้หักค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลก็เย็บแผลไปห้าเข็มถ้วนนะคะนี่พอเกิดเหตุการณ์เสร็จตามความเชื่อ
ชาวบ้านเขาประกอบพิธีซ้อนขวัญค่ะ เป็นพิธีเรียกขวัญสู่ขวัญ คล้ายๆการปลอบใจเสริมกำลังใจเพื่อให้อาการหายเป็นปกติโดยเร็ว เป็นความเชื่อทางภาคอีสานก็เหมือนผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ
เขาประกอบขึ้นให้กำลังใจคนในครอบครัวที่เจ็บป่วยหรือประสบอุบัติเหตุ ซึ่งคนที่จะมาซ้อนขวัญหรือว่าทำพิธีให้ผูกข้อมือให้เนี่ยจะเป็นคนในครอบครัว
ขึ้นหลังคาอย่างเงี้ยตกใจเขาก็ไปสอนเอาขวัญ ขวัญห่อมีใครมี เข่าสุกเข่าปั้นเขาปั้นใส่ในหันเขากับเอาเสียเพิ่นใส่กับไปเอิญขวัญเพิ่นมาใส่โตเขาแล้วเขาก็มาผูกแขนเอา คือขึ้นหลังคาเนี่ยต้องเชี่ยวชาญจริงๆนะ แล้วมันมีเรื่องของน้ำหนักตัวด้วย ใช่ต้องระวังมากด้วย ค่ะ